ปากคลองตลาดตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แต่ใครจะไปรู้ว่าด้านหลังตลาดที่มีการขนพืชผักผลไม้มากมาย
กลับมีโรงแรมเล็กๆซุกซ่อนอยู่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเวลาที่ใบตองรอคอยมานานแสนนาน
หลังจากที่เราไปเดินเที่ยวปากคลองตลาดไปพับดอกบัวไปทำนั่นทำนี่
เยอะแยะมากมายก็ได้เวลาแห่งการนอนค่ะ
เดี๋ยวไปดูซิว่ามันมีจุดเด่นมันมีเอกลักษณ์ยังไงบ้าง
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับปากคลองตลาดไปกันเลยข้างในค่ะ

สวัสดีค่ะคุณเอ็มใช่ไหมคะ
คุณเอ็มเนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของที่นี่ค่ะ

มีทั้งหมดสี่ชั้นค่ะสี่

อันนี้เราก็เป็นเป็นตึกเก่าประมาณน่าจะร้อยปีแล้วค่ะ
แค่ตกแต่งเพิ่มแต่ว่าตัวโครงสร้างก็คือเราใช้โครงสร้างเก่าหมดเลย

เราจะมีม่าน ปิดให้แต่ละแต่ละเตียง แล้วก็จะมีล็อกเกอร์ด้านล่างนี้ ค่ะ
เอาไว้เก็บ ของแล้วก็ มีตัวล็อกให้ค่ะสัมภาระต่างๆ

อันนี้สตาร์ทที่ สามร้อยห้าสิบค่ะ

หลายคนอาจยังสงสัยนะคะว่าโฮสเทลก็เป็นโรงแรมสำหรับชาว backpacker
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติ
ห้องต่างๆส่วนใหญ่จะอยู่กันหลายคนค่ะ
ห้องน้ำก็ต้องใช้รวมกันแต่สะอาดสะอ้านนะคะ
เครื่องอำนวยความสะดวกก็ครบครันค่ะ
เพราะฉะนั้นความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญนั่นเองค่ะ
จากห้องรวมเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะ
ห้องนี้นะคะเรียกว่าห้อง Family ค่ะ

ใครที่สนใจมาเป็นครอบครัวแบบนี้
คือห้องที่พักได้สี่คนราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่คืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท คืนละ พันหกร้อย บาท

ค่ะอันนี้ก็ระวังศีรษะนิดนึงมันเป็นห้อง ใต้หลังคา อ๋อ

ห้องนอนหนึ่งเตียงสำหรับสองท่าน
ก็คือจะได้ feel เหมือนเป็นห้องใต้หลังคาเลย
ห้องอันนี้คือพักได้เต็มที่กี่คน

ห้องนี้ก็วิวดีมากจะมองไปด้านนู้นก็จะเห็นเป็นสะพานพุทธเลยค่ะ อ๋อ

สำหรับใครที่ชอบการแบบไปเที่ยวกันไปพักผ่อนอยู่ในแหล่งชุมชน
ที่มันแบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะคะ
โอ้โห ไปกับเสน่ห์ของโรงแรมเล็กๆ
ที่อุดมไปด้วยความน่ารักที่ชาวต่างชาติชอบแล้ว
ยังมีเรื่องราวโอ้โหกับขนมไทยสไตล์ฟิวชั่น

ร้านนี้มีชื่อว่าเสน่ห์คาเฟ่แอนด์เวิร์กช็อปสตูดิโอ
บอกเลยว่าพูดถึงขนมหวานแล้วใบตองเนี่ยรู้ทุกเรื่อง
ค่ะ งั้นคุณ ใบตองรู้ไหมคะว่าในนี้มีขนมอะไรบ้าง ค่ะ
โอ้โห ท้าทายขนาดนี้นี่ค่ะ

อันนี้หน้าตาเหมือนขนมแบบญี่ปุ่นเลยอะค่ะ
แต่ให้ทายอันนี้ขนมเหนียวค่ะ

หนึ่งคะแนน
ที่นี่เขาจะเรียกว่าขนมเหนียวดังโงะค่ะ

ถ้าญี่ปุ่นจะราดซีอิ๊วค่ะ เราจะราดน้ำตาลมะพร้าว

ชื่อว่าขนมบุหลันดั้นเมฆค่ะ

แล้วก็ส่วนข้างนอกเป็นสีฟ้าแปลว่าเมฆ
เป็นพระจันทร์ที่ดันออกมาจากหมู่เมฆค่ะ

แล้วทำไมถึงมีขนมไทย
คือตั้งใจว่าเราจะเปิดเวิร์กช็อปค่ะ

คือเขาก็ต้องเคยชิมฝีมือเราก่อน

ก็เลยอยากจะทำเป็นแบบเวิร์กช็อปมีสอนด้วย

ขนมไทยกับพวกเครื่องดื่มเข้ากันได้ยังไงอะ

เราจะใช้เครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
อาจจะเป็นสมุนไพรอย่างเช่นกระเจี๊ยบค่ะ

ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือเปล่าคะหรือต่างชาติ

ไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติเท่านั้นนะคะที่ชอบ

ยิ่งถนัดเลยเชียว

ให้ตองกินคนเดียวเนี่ย

เราก็เลยดัดแปลงให้มันเป็นดังโงะ วัยรุ่นก็
เลยสนใจมากขึ้น เราต้องทานตัวแป้งค่ะ แล้วก็กับสังขยา
มีกลิ่นหอมหอมแบบน่าจะเป็นอัญชันป่ะคะ

ขนมถ้วยนะคะคือขนมถ้วยอันนี้มันแปลกคุณผู้ชม
คือปกติขนมถ้วยที่เราทานเนี่ย มันก็จะมีกะทิ
กะทิก็จะไม่เหมือนไม่เหมือนกันค่ะ ลองทานดู ใช่
สายหวานบอกเลยห้ามพลาดค่ะ
ชิมจนฟินไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่สำคัญที่นี่เขาเปิดสอนทำขนมไทยด้วย
หนีบน้ำหนักไม่ต้องแบบว่าหนีบสุดแล้วก็จับยกขึ้นเบาๆ
คนสอนก็คือหนุ่มก๊อฟสุดหล่อที่สุดของร้านนั่นเองค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าคนที่สอนทำขนม

ทำไมถึงสนใจในการทำขนมอะคะ
โดยส่วนตัวคิดว่าขนมไทยมันมีความอร่อย
แล้วก็เป็นอะไรที่ยังควรรักษาเอาไว้ ต่อไป ค่ะ
เราก็เลยสนใจที่จะทำขนมไทย
แล้วก็สอนขนมไทยให้ทุกคนแบบว่าได้รู้จักมันมากขึ้น

คนมาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนไทย
หรือเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นใครบ้าง
ริงๆมีทั้งสองส่วนแต่ ว่าส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น คนไทย ใช่ ค่ะ วัยรุ่นเหรอ
ต้องบอกว่าขนมไทยโบราณเนี่ย
วัยรุ่นเคยได้ยิน ชื่อไม่เคย่ กิน ใช
บางคนเคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นรูป

อันนี้ก็คือตัวแป้งสำหรับทำช่อม่วงใช่ไหมครับ ก็คลึงให้เป็นทรงกลมก่อน ค่ะ
เพื่อให้เนื้อมันเนียนเข้ากัน ทีนี้เราก็จะแผ่แป้งเป็น แผ่น ทรงกลม
ความใหญ่ก็ควรจะให้ไส้

ห่อไส้นะครับก็ใช้มือที่ไม่ถนัดใช้นิ้วโป้งกดไส้เอาไว้
แล้วก็ใช้มือที่เราถนัดค่อยๆเอาแป้งหุ้ม
พอใกล้ๆแล้วเราก็ใช้มือออก
ใช่ ใช่เราจัดพยายามจัดทรง
คุณก๊อฟค่ะเสน่ห์ของการทำช่อม่วงเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไร ตัวสำ

ในการจีบให้มันได้แบบปราณีตสวยขนาดไหนถูกไหม

หนุ่มกอล์ฟเข้าพิถีพิถันในการทำ

สอนกันตั้งแต่เลือกซื้อแป้งในตลาด
ไปจนถึงความละเอียดในแต่ละสัดส่วน
แบบไม่มีกั๊กกันเลยค่ะ

คือการ จีบช่อม่วง จับเป็นสามเหลี่ยม จีบ
ติดแล้วค่ะขาดแล้วค่ะ เย้
ขั้นที่สองก็จะเป็นขั้นการ ตีกรรเชียงด้านข้างนะครับ ค่ะ

จะอยู่ที่น้ำหนักมือด้วยใช่ไหมคะ ใช่

อุ๊ย

เย้ สงสัยจะไม่สำเร็จค่ะวันนี้อ่าอะ
แม้ถึงใบตองจะเป็นสายหวาน
ครั้งแรกมันก็จะแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ถ้ามาลองเรียนแล้วจะทำสวยกว่านี้แน่นอน

สำหรับหนึ่งวันที่กรุงเทพมหานคร ใบตองได้เรียนรู้ถึงการทำธุรกิจของคนรุ่นใหม่
และขนมหวานไทยที่หน้าตาไม่ธรรมดา เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีของใบตองเลยล่ะค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแล
น